คือบ้านแกจมน้ำอยู่ที่สมุทรปาการ

ลื่นตั้งแต่สองทุ่มวันจันทร์คุณผู้ชม
ยันเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานเนี่ยโอ้โห

ไม่ซีดตัวซีดแล้วคุณผู้ชม
บ้านได้ยินเสียงป้าลีร้องขอความช่วยเหลือ

ใช่มันโอ้โหแล้วน้ำทั้งนั้นเลย เนี่ยแล้วถ้าไฟรั่วไฟดูดคือตายอย่างเดียวใครจะรู้เรื่องเนี่ย กันอะ ใส่กางเกงแล้วก็นั่งข้างนอก ไปทำงานก่อนก็ได้ ไปเถอะไปไปเลยงั้นพวกมึงไปเลย ไปได้ยังไงดูป้าลีก่อน ป้าลีขึ้น เตียงก่อนขึ้นเตียงนอนก่อนไม่ เป็นไรกู รู้ตัว ถ้ากูเป็นเดี๋ยวกูโทรหาได้ไอ้เจ้าฉันไปไหน
ไม่ได้เอาไปจะให้ ฉันบอกฉันไม่ไปฉันไม่ไป ฝั่งหนึ่งก็ห่วงป้าลี

ส่วนฝั่งป้าลีก็ห่วงบ้าน

คืออย่าไปโกรธท่านนะ
ผู้ใหญ่ท่านเป็นอย่างนี้ทุกคน

อมหรอกนี่ฮะป้าลีก็คือหนึ่งในนั้นครับ

ลีเนี่ยหรือว่านางมาลีน้อยประเสริฐท่านอายุแปดสิบเอ็ดปี
อย่างที่บอกลื่นล้มตั้งแต่สองทุ่มวันจันทร์ครับสามตุลาคมกระทั่งเจ็ดโมงเช้า
ก็คือวันอังคารที่สี่ตุลาคมเพื่อนบ้านเนี่ยได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงป้าลีร้องขอความช่วยเหลือช่วยกูด้วยกูนอนอยู่ในน้ำ

โอ้โหคุณน้ำแข็งป้าลีเนี่ยนะไปนอนจมน้ำอยู่ใต้เตียง
ใต้เตียงป้า สภาพยังไง
แต่ว่าหัวป้าเนี่ยยังหนุนอิดอยู่ฮะ

ก็เลยไม่จมน้ำครับก็เลยลอยเหนือน้ำขึ้นมา
ป้าแกเลยยังหายใจได้อยู่
หลังจากนั้นนี่แหละความยากลำบากครับพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคือ
เพื่อนบ้านนะเป็นห่วงอยากจะพาป้าลีออกจากบ้านให้ได้เร็วที่สุดครับ
พยายามเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมป้าลีออกจากบ้านเถอะอยู่คนเดียวได้ยังไงเนี่ย
แกไม่ยอมอะสิก็ต้องออกอุบายครับ
บอกว่าป้าปรีป้าความดันต่ำแล้วนะ

อ๋อคือแค่มานั่งนอกบ้านสูดอากาศเฉย

สุดท้ายป้าแกยอมออกมาแล้วก็ยอมขึ้นรถพยาบาลไปครับ

อยู่ที่ชุมชนชะอุ่มนิวัฒน์หนึ่งตำบลบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วบ้านแกนี่ฮะเป็นบ้านไม้สองชั้นด้านล่างเนี่ยเปิดขายของชำอยู่
แต่พื้นบ้านแปพื้นบ้านแกต่ำกว่าถนนนะ
ในบ้านก็เลยมีน้ำขังอยู่สักสามสิบเซนครับ
ถามว่าตอนนี้ป้าแกเป็นยังไงบ้างก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ทีมข่าวไปคุยกับเพื่อนบ้านของป้าลีครับชื่อป้าตุ๊
ป้าตุ๊แกเล่าว่าตอนตีห้าได้ยินเสียงดังโครมเลยนะ
แต่ไม่รู้ว่าอะไรเสียงอะไร ไม่รู้เหมือนกันว่านั่นคือเสียงป้าลีล้มเออ
ซึ่งป้าลีเนี่ย บอกว่าล้มลงไปตั้งแต่สองทุ่มก็จมน้ำอยู่แบบนั้น
ตัวเนี่ยซีดเซียวเหลืองแล้วอ่ะแล้วปกติป้าลีก็อยู่เพียงลำพังครับ
อยู่คนเดียวไม่มีลูกด้วยส่วนสามีป้าลีก็เสียชีวิตไปนานแล้ว
เพื่อนบ้านแกก็คือป้าตู้เนี่ยเคยแนะนำนะว่าปาลีหาคนมาอยู่ด้วยไหม
ไม่ยอมอะ โอ้ไม่ยอมครับห่วงบ้านครับ หรือเคยเสนอนะไปอยู่ที่อื่นไหมล่ะ ก็ไม่ ยอมครับ อ้าวเหรอ เออ ไม่ไปหรอกเออ
แถมป้าลียังบอกอีกกูคงอยู่อีกไม่นานหรอกไม่ต้องเป็นห่วง แต่คนอื่นเขาเป็นห่วงไงฮะ เดินได้แต่
ส่วนหลานสาวป้าลีชื่อน้องมะนาวอายุยี่สิบห้าปีก็บ้านอยู่ใกล้กันนี่แหละห่างกันร้อยเมตร
ก็เล่าให้ฟังว่าปลีเนี่ยเป็นคนสันโดษชอบอยู่คนเดียวญาติเคยชวนอยู่ไปที่อื่นก็ไม่ยอมครับ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวคนที่บ้านของน้องมะนาวเนี่ยนะจะผลัดกันมามาเช็คหน่อยมาดูป้าลีอยู่เป็นประจำหลังจากนี้นะ
ตรงเนี่ยท่านไม่ทำหรอกผู้สูงอายุ
ไปพูดให้เชื่อต้องใช้วิธีการไหนพี่เบิร์ต
นั่นน่ะสิคุณผู้ชมบอกมาหน่อย ต้องมีกุศโลบายนะ
ผมว่าทุกบ้านมีแหละเราก็ใช้คำพูดไปบ้านนอกเลยปลอดภัยหน่อย